คุณผู้ชมครับตอนนี้พฤติกรรมของผู้บริโภคก็เปลี่ยนแปลงไปค่อนข้างมาก
เวลาจะซื้อของก็ต้องเข้าไปในอินเทอร์เน็ตไปท่องโลกออนไลน์ต่างครับ
ทำให้ตอนนี้ผู้ประกอบการมีการหันตัวไปทำตลาดผ่านทางสื่อดิจิทัลสื่อออนไลน์เพิ่มมากขึ้น
แบรนด์เก่าก็ต้องมีการปรับตัวไปทำสื่อออนไลน์เป็นการเพิ่มยอดขาย
โดยเฉพาะกระแสไวรัลมีการแชร์ทำให้ยอดขายนั้นเพิ่มสูงขึ้นค่อนข้างมากเหมือนกัน
ติดตามพร้อมกันจากรายงานของคุณเขมิกาพรหมพันธ์ใจครับ ภาพลักษณ์ฮิปสเตอร์มาพร้อมกับเสียงตอบรับยอดวิวโฆษณา One Day with ช้างดาว ของรองเท้าแตะช้างดาวกว่า สิบ ล้านวิว มากกว่า สองแสนไลค์ แชร์ต่อกันกว่า สองหมื่นสี่พัน ครั้งบน Facebook
เป็นเครื่องวัดความสำเร็จของการทำโฆษณาชิ้นนี้ค่ะ
บริษัทนันยางมาร์เก็ตติ้งใช้ช่องทางออนไลน์เพื่อปรับภาพลักษณ์กว่า หกสิบ ปีให้ดูเด็กลง
ทำให้ยอดขายปีที่ผ่านมาของรองเท้าแตะช้างดาวเพิ่มขึ้นร้อยละห้าถึงร้อยละสิบ
และฐานลูกค้าขยายกว้างมากขึ้น
ช้างดาวเนี่ยคนที่ใส่อาจจะอายุ สี่สิบ ขึ้นไปในสมัยก่อน
แต่โจทย์ของเราเราก็บอกเราอยากให้อายุยี่สิบขึ้นไปเนี่ยใส่บ้าง
มันก็เลยเกิดภาพเกิดอะไรต่าง
แต่ว่าก็ยังจะมีความที่เป็นไลฟ์สไตล์ของเขา
ที่วันหนึ่งเพื่อนกัน สี่ห้า คนเนี่ย
มา hang out กันที่ร้านกาแฟ
แล้วก็ไป ขี่มอเตอร์ไซค์ไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
แบรนด์นันยางเริ่มให้น้ำหนักช่องทางเฟซบุ๊ก
ราว สามถึงสี่ ปีที่ผ่านมา
หลังจากที่ออกสินค้าใหม่อย่างนันยางชูก้า
ก็มียอดติดตามบนเฟซบุ๊กเติบโตแบบก้าวกระโดด
จาก ห้าแสนไลค์เป็นกว่า แปดแสนไลค์ค่ะ
และความสำเร็จของการใช้สื่อออนไลน์ที่พิสูจน์ได้
ก็คือยอดขายนันยางชูก้า

จนต้องเพิ่มกำลังการผลิตร้อยละยี่สิบ
ร่วมกับสแตมอภิวัตรออกมา หนึ่งพัน คู่
ถูกจับจองผ่านช่องทางออนไลน์หมดภายใน สาม นาที
ตรงนี้เนี่ยเราก็ใช้สื่อออนไลน์อย่างเดียว
เรามีขาย หนึ่งพัน คู่นะครับ

เปิดขาย บ่ายโมง
มีคนมาต่อคิวตั้งแต่เจ็ดโมงเช้า
ครับวันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์ที่เราประทับใจมาก
ในส่วนของตอนที่เรามาขายออนไลน์
นะครับ ห้าร้อย คู่ก็หมดภายใน สาม นาที

นันยางเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด
เนื่องจากลูกค้าส่วนใหญ่เป็นกลุ่มวัยรุ่น

และการทำตลาดบนออนไลน์ไม่ต้องใช้เงินมากนักค่ะ
แต่ให้ผลตอบรับกลับมาที่ชัดเจน
สื่อหลักนะฮะไม่ว่าจะเป็นทีวี

ยังเป็นตัวเม็ดเงินที่ที่มากอยู่
ยังยังอยู่ที่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย

เห็นชัดว่าผู้บริโภครู้สึกยังไง
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นันยางจะเน้นหนักในการทำคอนเทนต์ออนไลน์มากขึ้น
และทำกิจกรรมบนออนไลน์อย่างต่อเนื่อง
เช่นเดียวกันกับแบรนด์สินค้าอื่น
ปัจจุบันใช้ช่องทางโซเชียลมีเดียมากขึ้น
ไม่เพียงแค่หวังผลด้านการรับรู้
แต่การรับรู้จะตามมาด้วยตัวเลขยอดขายที่เติบโตค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวเทรัฐทีวีรายงาน